ดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยนะคะที่เรานำเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้ที่ส่งผลกระทบต่อจิตใจพี่น้องชาวเชียงใหม่
กรณีที่ช่างเนี่ย ไปบูรณปฏิสังขรประตูวิหารวัดหมื่นล้านเนี่ยค่ะ
คือของเก่าคุณผู้ชมอยู่ด้านซ้ายก่อนบุรณะกับขวาหลังบุรณะแล้วคือเอาจริงคือมันเป็นของที่มีคุณค่าดีต่อใจคุณนึกออกไหม
ของเก่าอะแล้วช่างอะเอาสีไปพ่นอะสีไปพ่นแบบนั้นอะลายที่มันเป็นลายปฏิมากรรมต่างๆที่อยู่บนประตูเนี่ยมันหายปุ๊บไปกับตาเลย

ของเก่ามันสวยมากแล้วคุณดูนะสีที่พ่นทับไปอะพ่นทับเป็นชั้นเป็นชั้นนะ

โอ้โหแดงแบบนั้นแล้วของเก่ามันหายไปหมดเลยชาวเชียงใหม่บอกว่าไม่สบายใจเลยอะ
พอเป็นข่าวเรานำเสนอข่าวไปแล้วแหละก่อนหน้านี้กลายเป็นว่าเจ้าหน้าที่ของ เชียงใหม่เนี่ยเขาก็เลยลงไปดูนะคะค่ะ
ตอนนี้พยายามที่จะไปเอาสีเนี่ยออกแต่ว่าสีมันแข็งไปแล้วไงกู้คืนมาได้ตอนนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ความคืบหน้าของงานอนุรักษ์ลายน้ำ ลายรถน้ำบานประตูวิหารวัดหมื่นล้านที่เชียงใหม่นะคะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ของสำนักศิลปากรที่เจ็ดเชียงใหม่เนี่ยดำเนินการกู้คืนภาพวาดโบราณ
ขณะนี้อย่างที่บอกไปกู้คืนมาแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าน้อยนะคือสีมันถูกพ่นทับสามชั้นน่ะ
หลังจากที่พ่นทำแบบนี้ผ่านไปแปดวันมันก็แข็งหมดแล้วนึกออกไหมคะ
เคลือบด้านในมันแข็งตัวจำเป็นต้องขูดออกทีละชั้นทีละชั้นทีละชั้นตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าต้องใช้เวลาหน่อย
คิดว่าน่าจะใช้เวลาเท่าไหร่ หลักเดือน เนี่ยใช้เวลาร่วมเดือนนะคะจึงจะแล้วเสร็จนะคะ โอ้ผมว่า เป็นเดือนเป็นปีอะ
ลายข้างในมันสวยมากเลยอะ ใช่เพจของสำนักศิลปากรที่เจ็ดเชียงใหม่ได้มีการอัปเดตความคืบหน้าในการกู้คืนภาพวาดนี้นะคะ ครับ
ทีนี้คนที่เขาไปติดตามอยู่ว่าเอ๊ะจะกู้คืนได้ไหมเพราะว่าสีมันพ่นทับไปถึงสามชั้น ปรากฏว่าหลายคนก็สบายใจขึ้นนะคะ ครับ
ที่กู้คืนมาได้แล้วบางส่วน เดี๋ยวต้องรอสักประมาณเดือนหนึ่งจึงจะแล้วเสร็จ
จะทำอะไรแบบนี้ก็ต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดีเนอะมันมีคุณค่าทางใจแล้วก็เรื่องราวของประวัติศาสตร์ด้วย
ขาทำเนี่ยตอนที่บูรณะน่าจะใช้หลักวันแต่ตอนเอาออกเขาใช้หลักเดือนนะ
เป็นเดือนเป็นปีแล้วครับกว่าจะเหมือนเดิมนะฮะ